ผลักดันนะคะสำหรับ หน้าที่และตำแหน่งใหม่ที่ได้รับ ครับก็ในส่วนของ กระทรวงดิจิทัลนะครับ
ก็ ในในในเบื้องต้นนะฮะก็พยายามที่จะไป ผลักดัน
แล้วก็สนับสนุนในเรื่องของนโยบายที่ เราต้องยอมรับ
วันนี้ดิจิทัลเป็นเป็นแนวคิดที่ทันสมัยนะครับ
หลายๆเรื่องของกระทรวงเนี่ยก็ทำได้ดีอยู่แล้ว

ก็จะมีบางส่วนที่เราอยากจะให้กระทรวงดิจิทัล
หรือว่ากฎหมายต่างๆที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย
ได้มีการพัฒนาให้ให้ก้าวไกล
แล้วก็ให้เร็วกว่าเทคโนโลยีเทคโนโลยีปกติที่พี่น้องประชาชนได้ใช้อยู่
เราต้องยอมรับว่าการพัฒนาเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยไปเร็วมาก
จะเห็นว่ากฎหมายต่างๆหรือว่าข้อบังคับ
หรือว่าแม้กระทั่ง ปัญหาหรือความเสี่ยงที่เกิดขึ้น
กับพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ค่อยจะทันเทคโนโลยีหมายถึงว่าเทคโนโลยีมาเร็วกว่าแล้วก็ประชาชนไปไกลกว่า แต่ตัวบทกฎหมายหรือว่าภาครัฐที่ไปสนับสนุนเนี่ย ยังยังช้ากว่ามากนั่นก็
วทางที่คิดว่าจะเข้าไปเร่งทำพรบต่างๆที่ได้มีการวางแนวไว้แล้วก็จะเร่งทำให้เสร็จ
หน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่อยู่ในโครงสร้างของกระทรวงนะครับ
ที่เข้ามาทำงานอยู่อีกหลายหน่วยงาน ก็จะมาเร่งทำให้ให้เร็วที่สุดครับ
จับตาคือเรื่องของ พรบไซเบอร์อะค่ะอันนี้เราในส่วนตัวเนี่ยจะผลักดันเป็นเรื่องแรกๆ คืออย่างที่เรียนครับ

ในบางครั้งมันก็เป็นข้อเสียของของของคนที่ใช้นะครับ
ในสิ่งหนึ่งที่กระทรวงคงจะทำ เพิ่มจากเดิม
ก็คือ แนะนำแล้วก็ นำแนวทางพัฒนาของเทคโนโลยี
มาให้พี่น้องประชาชนได้ทราบและเฝ้าระวังเนี่ยได้ได้เร็วกว่าปกติ
เพื่อจะได้ใช้เทคโนโลยีในทางที่เป็นประโยชน์

ก็จะเห็นว่าก็มีหลายอย่างที่เป็นเป็นโทษกับ กับกับประชาชนผู้ใช้นะครับ
โดยส่วนตัวก็พยายามศึกษาเรื่องนี้อยู่นะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ
แต่อย่างที่ผมเรียนไป เทคโนโลยีเป็นเรื่องใหม่
หลายเรื่องก็มีคนคาด หวังแล้วก็มีคนกังวล เกินไปก็มี
นะครับหรือหลายๆเรื่องก็เป็นการคาดหวังที่ช้าเกินไป

ในส่วนของผมก็จะเร่งเข้าไป ทำให้เร็วที่สุด
แล้วก็รับฟังใน ทุกๆข้อเสนอแนะทั้งข้อดีข้อเสีย
จากผู้ที่เห็นเหมือนกันแล้วก็เห็นต่างในเรื่องของพรบไซเบอร์
นะครับ หมายความว่าต้องเอาร่างที่ร่างไว้แล้วนี่มารื้อปรับปรุงใหม่ คงไม่ไม
ไม่รื้อครับเพราะว่า เป็นการบังคับใช้
ผมผมได้อ่านในพรบบางส่วนเนี่ยสามารถบังคับใช้ได้ในในในในหลากหลายมิตินะครับ
ถ้านำไปใช้ในทางที่ ทันท่วงทีแล้วก็ใช้ในทางที่ถูกต้อง
ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์มาก หลายๆเรื่องก็เป็นการ ร่างไว้อยู่ในพรบ.
ที่เป็นประโยชน์ในอนาคต แต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นการตื่นตระหนกไปหน่อย

สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีหรือยังคะว่าวันที่จะมีการเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนจะเป็นวันไหน การประชุมครมนัดแรกจะเป็นวันไหน การแถลงนโยบายต่อสภาจะเป็นประมาณวันไหน ครับในใน
ในส่วนของกำหนดการที่จะเข้าเฝ้านะครับ
ก็ตอนนี้ทาง หน่วยงานที่รับผิดชอบได้แจ้งให้คณะรัฐมนตรีทุกท่านเนี่ยได้เตรียมพร้อม
นะครับ ก็คอยกำหนดวันอีกครั้งหนึ่ง
นะครับเพียงแต่ว่าให้ทุกคนเตรียมพร้อมไว้นะครับพวกเราก็เตรียมตัว
แต่วันที่แน่นอนเนี่ยก็ต้องขอรออีกสักเล็กน้อย
นะครับ ในส่วน คร่าวๆจากนั้นนะครับ
ก็คงจะมีในเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรก
อันนี้ท่านนายกก็ได้มีแนวคิดว่าอยากจะให้มีการพูดคุยกันเร็วที่สุด
หลังจากที่ มีโอกาสได้เข้าไปถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับ
ในส่วนของการแถลงนโยบายของสู่ต่อรัฐสภา
เบื้องต้นคิดว่าคงจะเป็นประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โดยประมาณนี้

ส่วนตัวส่วนตัวมีมีคดีความอยู่มันจะมีปัญหาต่อการ
ไม่มีเลยครับผมได้อย่างที่เรียนนะครับคุณสมบัติทุกอย่าง
ผมได้ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติทั้งหมด
ในหลายๆคำถามในเรื่องของคดีที่มีอยู่
เนื่องจากตอนนี้เป็นการสอบข้อเท็จจริง
ในเรื่องของพยานในชั้นต้นนะครับ
ผมก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมปกติ
ยังไม่ได้มีการวินิจฉัยหรือยังไม่ได้มีการตัดสินอะไร
แต่เราก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ
ที่ให้ไปให้ข้อมูลแล้วก็มีการสืบพยานต่างๆ
อันนี้ก็อยู่ในในกระบวนการของศาลชั้นต้น
ซึ่งก็ให้ความร่วมมือกับศาลอย่างเต็มที่
ครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ติดขัดอะไรเลยได้ตรวจสอบทุกอย่าง

ประกอบกับอีกเรื่องหนึ่งครับเพื่อให้ทุกคนสบายใจ
เพราะว่า พวกเราไม่ได้ใช้เอกสิทธิ์
ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่อย่างใด
นะครับ กระบวนการของ ยุติธรรมที่เดินไป
เราก็ไป ให้ความร่วมมือปกติ
กระบวนการของศาลก็เดินไปปกติ
ไม่ได้ใช้เอกสิทธิ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่อย่างใด
ครับ ในส่วนของสสพรรคพลังประชารัฐมีการพูดคุยกันหรือยังนะคะว่าคนที่มานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีจะมีท่านไหนบ้างที่จะจะจะจะออกแล้วให้คนที่ปฏิรูปตำแหน่งมาแทน ก็มีการพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการ
นะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวสุดท้ายคงต้องสรุปอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่างานของสภาก็มีความสำคัญนะครับ
ในส่วนของงานบริหารแน่นอนก็ต้องสำคัญมากเหมือนกัน
เวลาก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญ

แต่ว่าการประสานงานกับจากสสกับฝ่ายรัฐบาล

ตอนนี้กำลังพูดคุยกันอยู่ว่าแนวทาง
หรือว่าแนวปฏิบัติของพลังประชารัฐจะเป็นยังไง
ในเรื่องของผู้ที่ไปดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เราก็ยังเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ด้วย
ครับ จะใช้เป็นมติหรือว่าเป็นความสมัคร

ก็มีอยู่ห้าท่านแล้วก็มีผู้บริหาร

เพราะว่าผมก็มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ในคณะมนตรีชุดนี้
แต่ผมให้ความมั่นใจครับว่า ผมเชื่อใน การตัดสินใจ

ว่าท่านได้เลือกคนที่ท่านคิดว่าเหมาะสมในแต่ละด้าน
แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ ต้องมีพรรคร่วมรัฐบาลถึง ยี่สิบ พรรค
นะครับ เพราะฉะนั้นการจัดสรรต่างๆเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเดินหน้าไปได้
ภายใต้การบริหารของพลเอกประยุทธ์ท่านนะครับ

สุดท้ายครม.ทุกคนก็ต้องช่วยกันรับผิดชอบร่วมกันนะครับ
แก้ไขปัญหาร่วมกัน ทำงานร่วมกัน
ผมคิดว่านี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ส่วนคุณสมบัติต่างๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะให้โอกาสท่านรัฐมนตรีทุกๆท่านได้ทำงาน
ประกอบกับทุกคนเนี่ยได้ผ่านกระบวนการการตรวจสอบคุณสมบัตินะตามรัฐธรรมนูญเนี่ย ทุกท่านนะครับ
งั้นผมเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะ ให้โอกาสท่านรัฐมนตรีหลายๆท่านนะครับได้ได้ทำงาน
แล้วก็ได้ได้มีเวลาได้ทำงานแต่ละท่านก่อน
การที่มี รัฐมนตรีที่มี กติเข้ามาค่ะ มันจะทำให้เราถูกเป็นเป้าโจมตี ในกรณีของฝ่ายค้านนะคะเอ่อผม
ผมก็ไม่ได้มองว่าว่าจะเป็นเป้านะครับ
มองว่าการทำงานแต่ละเรื่องเนี่ยก็คงต้องเน้นในเรื่องของความทุ่มเทความรู้ความตั้งใจ
แล้วก็ประสบการณ์ในหลายๆด้านนะครับ
งั้นผมผมผมเชื่อมั่นว่า การทำงานก็ต้องให้โอกาสกันในการทำงาน
ส่วนใครจะบอกว่าเป็นตำหนิเนี่ยผมคิดว่าทุกคนก็มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่ต่างกันไปนะครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเราเอาข้อดีมาทำงาน แล้วก็เอาความเข้าใจพูดคุยกันมาทำงาน

ไม่มีใครที่ ทำงานมาจนถึง วันนี้ในแต่ละท่านเนี่ยก็ผ่าน อะไรหลายๆอย่างมานะครับ

ผมคิดว่าวันนี้เราต้องยอมรับการตรวจสอบ
นี่เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง

ที่เรียกว่าสวยงามนะครับตามระบอบประชาธิปไตย
ทุกคนใครก็ตามที่เข้ามาบริหารหรือไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
การตรวจสอบการทำงานในทุกๆเรื่องเป็นสิ่งที่สำคัญ

แต่เมื่อมีการตรวจสอบแล้วมีการอธิบาย
ก็ต้องยอมรับในการตรวจสอบและการอธิบายของแต่ละฝ่ายนะครับ
ในเรื่องการตรวจสอบผมไม่ได้กังวลนะฮะ
ผมคิดว่าทุกท่านที่อาสามาทำงานไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็ตาม
ก็ต้องเคารพแล้วก็ยอมรับในการตรวจสอบ
นี่คือสิ่งที่ เป็นประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์นะครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยกับการตรวจสอบรัฐบาล
ผมกลับคิดว่ารัฐมนตรีทุกท่านก็ต้องเตรียมพร้อมแล้วก็ทำงานอย่างระมัดระวังนะครับ
แล้วก็เป็นข้อดีที่ ฝ่ายค้านได้ มีความเป็นห่วงแล้วก็ตรวจสอบ

นั่นเป็นสิ่งที่ ที่ทุกท่านควรควรทำนะครับ
ก็ทุกคนก็ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติเหมือนกันหมดทุกคนนะครับ

ก็ผมคิดว่าทุกคนก็ สามารถมีเหตุผลของแต่ละคนได้
ที่ผมเรียนไปเราวันนี้เพิ่งเริ่มนะครับ

แต่ว่าก็อยากให้ ให้โอกาสแต่ละท่านได้ทำงานนะครับ
แล้วก็ดูไปว่าทำงานได้ ถูกใจมากน้อยแค่ไหน

ส่วน อดีตหรือว่าการตรวจสอบต่างๆอย่างที่ผมเรียนไป

แต่ก็ไม่แปลกที่ก็ต้องมีเหตุผลในการที่จะตอบ
แต่ผมยังยืนยันว่าทุกคนเนี่ยได้ผ่านกระบวนการในเบื้องต้นนะครับ
ตามระเบียบตาม ระบบปกติเหมือนที่เคยทำมา

ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็น เรื่องที่ ให้ความเป็นธรรมกับทุกคนนะครับ